อีกหนึ่งเรื่องที่อยากเตือนเหมือนกันแต่คราวนี้ขอเตือนไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองก็แล้วกันนะคะ
ดูแลบุตรหลานกันให้ดีเพราะว่าที่ร้อยเอ็ดค่ะ
มีเยาวชนชายนะคะสามคนอายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อยู่ในช่วงอายุประมาณเนี้ย
ไปก่อเหตุตระเวนจี้ชิงทรัพย์แล้วก็ขโมยรถจักรยานยนต์ของคนอื่นค่ะ
ซึ่งเหยื่อเนี่ยเป็นเด็กชายชั้นมสามอายุสิบห้าปีเท่านั้นเอง
ล่าสุดตำรวจก็จับตัวได้แล้วนะคะสารภาพบอกว่าที่ทำไปเนี่ย

นี่ค่ะผู้ต้องหาสามคนค่ะเยาวชนชาย
ถูกนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองร้อยเอ็ดเขาไปตามจับตัวมาได้
เพราะสามคนนี้เนี่ยไปใช้มีดไล่ทำร้าย
แล้วก็จี้ชิงรถจักรยานยนต์เยาวชนชายวัยสิบห้าปีอีกคนนึง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนแล้ว

เบื้องต้นทั้งสามคนยอมรับสารภาพนะคะว่า
ที่ก่อเหตุเนี่ยเพราะอยากได้เงินไปซื้อยาบ้าแล้วก็แต่งรถซิ่ง
ตำรวจบอกว่าสามคนนี้เขาแบ่งหน้าที่กันทำ
โดยคนนึงเนี่ยจะขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนหาเหยื่อ
พอเจอเหยื่อหมอบปุ๊บโทรหาเพื่อนอีกสองคนเลยบอกว่า

ให้เพื่อนอีกสองคนขี่รถประกบ
พอประกบเสร็จก็ถีบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายให้ล้ม

เอาไปชำแหละขายชิ้นส่วนต่างก็เอาไปขายตามที่ต่าง
แล้วก็มีเบาะแสมาว่าสามคนนี้ไม่ได้ก่อเหตุครั้งแรกนะคะ

ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องขยายผลกันต่อไป